สามสิบล้านเรื่องของสถิติก็ว่าไปแล้ว
เรื่องของเศรษฐีใหม่ก็ว่าไปแล้ว

ล่าสุดนี่เป็นการเปิดเผยคลิปคลิปหนึ่งเป็นบทสนทนาออกมานะคะ
เปิดเผยโดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
โพสต์ข้อความในเพจของตัวเองนะคะ
แล้วก็มีการลงคลิปเสียงเอาไว้บอกเป็นคลิปเสียงของ
ใครบางคนผู้จาออกรถออกชาติ
มีการกล่าวพาดพิงถึงใครหลายคนด้วย

และเดากันว่าเสียงเป็นเสียงของใครไปฟังกันค่ะ
แกรู้จัก กับไอ้พวกผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เยอะไหมพี่ ใช่ แกใหญ่จริงๆ นะ ใหญ่ ระดับศาลระดับผู้พิพากษาทั้งนั้นน่ะ แต่แก ไม่พูดไงแกไม่บอกอันนี้ คือ หมาย ถึงว่าเขา
ช่วยแกนอกรอบอะไรเงี้ยเหรอพี่ ใช่ใช่รัฐมนตรีรัฐมนตรีแกเป็น ก็แกก็เป็นทนายไงเป็นที่ปรึกษาไง อ๋อ
เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณ
ความให้ไอ้เอ่อคุณหญิงอะไรนะ เออแกชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรแกเรียกแกเรียกชื่อเล่นชื่อหรือชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ ไอ้ย่า
ระดับพระการนี่หว่าอย่างนี้ เฮ้ย โอ้ ก็เป็นอะไร

กล้าสู้อะ แกรู้ แกรู้ไส้ตำรวจดี
แกเป็นแกเป็นแกเป็นทนายความให้ใครรู้ไหม

ถามสิว่าจะเลือกทนายสักคนหนึ่งอะ

กินไหม กินเงินไหม เรียบร้อยเหลือแล้วทั้งกองปราบอะถึงเงียบกันอยู่นี่ไง

จริงๆแล้วอะแกกับเอท่านอะไรกับท่านอะไรเนี่ย
แกมีปัญหากันมาก่อนไหมไอ้เรื่องคดีที่แกทำเนี่ย
หญ่ๆอะ จะบอกเลยนะสองคนนี้นะ

เนี่ยนะโทรมาหาแกเลยนะพอรู้ว่าแกเป็นเป็นแบ็คให้พี่อะ

ก็บอกว่า ท่านครับผมไม่เกี่ยวนะครับ

นี่ตำแหน่งอะไรพี่
ก็ในชุดนี้ในชุดนี้เหมือนกันคดีหวยสามสิบล้าน
พลตรีก็พลตรีก็คือ อ่าตำแหน่งก็เท่ากันกับ

ใหญ่กว่า คนโท
แต่ว่าเล็กกว่าคนเอก
อืม อ่า อ๋อ

นี่ก็คือว่าแกก็คงไม่กลัวใครหรอกเนอะ
พี่สบายใจลุยได้เต็มที่

ก็คือว่าพลเอกก็คือพลตำรวจเอก กับพลตำรวจเอก
เขาเบียดกันขึ้นผบตำรวจเข้าใจไหมตอนแรกอะ อ่า เออ
แล้วก็ ได้ไป

แต่คุณผู้ชมถ้าไม่อยากให้มันตื๊ดเนี่ยนะฮะ

ของชมรม

คุณอาชิริยะเขาลงแบบเต็ม
มมีชื่อเต็ม

ผมขอดูตรงพาดหัวของคลิปนี้ก่อน

ในเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมเนี่ย

คลิปนี้ทางชมรมต้องขอบอกก่อนเลยว่า
ไม่รับรองว่าเป็นเสียงใคร

เป็นคลิปเสียงที่ได้มาจากพลเมืองดี

เป็นการใส่ร้ายพลตำรวจโทษธิติราช
หนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

อีกหลายท่านลองพิจารณากันดู

ในเพจของชมรมเนี่ยนะคะ

ต้องรอการพิสูจน์ต่อไปได้คลิปนี้จาก

เพราะว่าคลิปที่หนึ่งเผยแพร่ออกมา

และเขาบอกว่าโปรดติดตามคลิปที่๒

ก่อนการไลฟ์สดคืนนี้

ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคลิปนี้ถูกปล่อยออกมา

ดูไม่พอกดไลค์กดแชร์

แคปชั่นขออภัยนะคะโดยเฉพาะคอมเมนต์ด้านล่าง

พูดคุยกันถึงเรื่องบุคคลที่เข้าไป
เกี่ยวข้องในข่าวไปเกี่ยวข้องได้อย่างไร
มีการพูดถึงชื่อโตเถียงกันไป

ซึ่งทางข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะ

ให้คุณผู้ชมได้รับทราบเรื่องราวนี้ต่อไป
แต่วันนี้เรามาเปิดคลิปให้ฟังกันก่อน

ที่ในเพจของชมรมนะคะ